เลยทำให้นางเอกตาคมเซฟานี่แห่งวิกหมอชิตขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสผันตัวเองมาออกกำลังกายแบบฟิตเวอร์เข้าขั้นเป็นเทรนเนอร์คนใหม่เลยนะ
ลอนกล้ามท้องแบบไม่ธรรมดาเลย
ฟิตมากนะคุณงานนี้สาวเซฟได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
เมาส์มอยให้ฟังกันแบบหมดเปลือกเลยล่ะค่ะ

เราอยากทำมีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ

ก็จริงเราคือเราไม่ได้ชั่งว่าเราแบบว่าขึ้นหรือลงเท่าไหร่
เราเน้นดูว่าแบบเราเฟิร์มขึ้นหรือเปล่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่นี่ก็แฮปปี้แล้วค่ะ

สำหรับกระแสพระนางวิกหมอชิดแห่ย้ายช่อง

เซฟยืนยันนะว่ายังปักหลักอยู่ที่เดิม

เราก็อย่างที่เซฟบอกว่าไปเรื่อยกับชีวิต

ใครจะอยู่ใครจะไปไงก็อยู่เหมือนเดิม
ใช่เราก็มีความสุขกับชีวิตเราทุกวันก็โอเคแล้ว
แต่ละคนก็มีเหตุผลมีทางเลือกของตัวเองนะคะ
แต่คนที่ตัดสินใจผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระส่วนใหญ่เนี่ย
คือตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง
คือสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีค่ายหลายคนนะ

ฉันอยู่ไม่ได้ก็ขอไม่ดังเปรี้ยงไม่ดังปร่าง
แต่ว่าขอให้มีงานทำก็พอแล้วค่ะ